ส่วนเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดลำปางก็เป็นเรื่องราวของคู่รักเหมือนกันค่ะ
แต่มันจบลงด้วยความเศร้า
หนุ่มสาวคู่นึงเป็นแฟนกันแต่คบกันได้แค่ประมาณสองเดือนนะคะ
ฝ่ายชายบอกว่าขี่รถจักรยานยนต์ไปด้วยกันแล้วรถเสียลงจากรถแล้วทะเลาะกัน
เขาทุบตีฝ่ายหญิงเขาลากฝ่ายหญิงเข้าไปในบ้านของชาวบ้านแถวนั้น
แล้วเอามีดเอาเหล็กขูดชาร์ปกระหน่ำแทงยี่สิบกว่าแผลคุณผู้ชม
แฟนสาวเขาตายนะคะแล้วเขาก็ขโมยรถจักรยานยนต์หนีไป
ฝ่ายชายเนี่ยเพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดออกมาพี่อุ๋ย
แต่ต้องบอกก่อนว่าล่าสุดเนี่ยเขามอบตัวแล้วแต่ตอนมอบตัวก็สภาพเหมือนหลอนยาอยู่เลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานบ้านหลังนี้อยู่ติดกับถนนสายแม่เมาะ
บ้านนาเกียงที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวชยาพรแซ่เตียวหรือแตงอายุ
เสียชีวิตอยู่เนี่ยค่ะข้างแท้งน้ำถูกแทงด้วยมีดเหล็กขูดชาร์ป
มีแผลที่หลังหน้าอกคอท้องยี่สิบกว่าแผล
ก็ต้องนำร่างส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลลำปางนะคะ
กองเลือดโอ้โหเต็มเลยอะที่ห้องโถงของบ้านหลังนี้ค่ะ
ผู้ก่อเหตุคือนายสักกรินเอื้อทานหรือในแสบอายุ ยี่สิบแปด
เป็นแฟนนุ่มของผู้ตายเพิ่งคบกันได้สองเดือน
แต่ว่าสองทุ่มวันเดียวกันแสบติดต่อครอบครัวว่าอยากมอบตัว
แต่สภาพการมอบตัวเนี่ยนะคุณผู้ชมเหมือนยังหลอนยาเสพติดอยู่เลยอะ
พูดจาวกวนไม่สามารถให้การได้นี่ค่ะ
ตอนที่เขามอบตัวแล้วเนี่ยยังเดินเป๋ดูงงงพูดวนไปวนมานี่นะคะ

แต่ก็มีของกลางคือมีดหนึ่งเล่มยังเปื้อนเลือดอยู่เลย
เหล็กขูดชาร์ปด้วยนี่ค่ะนี่คืออาวุธที่ใช้ก่อเหตุฆ่าแฟนสาว
วันนี้ตำรวจสพแม่เมาะนำตัวในแสบไปสอบปากคำ
แล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพสามจุดนะคะ
จุดแรกคือจุดที่รถล้มจุดที่สองคือรถเสียทะเลาะกับฝ่ายหญิง
และจุดที่สามคือจุดที่แทงเขาสามจุดแบบนี้
เจ้าตัวสุดท้ายคือยอมรับว่าเสพยาบ้ามาหกเม็ดค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ออกมากับแฟนสาวมาสักพักหนึ่งรถเสีย
ก็ต้องเดินแล้วทะเลาะกัน
พอทะเลาะกันปุ๊บทุบตีแฟนสาวเลยนะคะ
ลากเข้าไปในบ้านสวนที่เป็นบ้านหลังที่เกิดเหตุ
เป็นบ้านของชาวบ้านในพื้นที่ตรงนั้นนะคะ
ถีบกระเบื้องที่ทำเป็นกำแพงหน้าบ้านจนแตก
แล้วมุดเข้าไปในบ้านแล้วทะเลาะกันต่อ
หยิบมีดในบ้านหลังนั้นแทงแฟนสาวไปหนึ่งครั้งที่กอไผ่หน้าบ้าน
แล้วยังลากแฟนสาวไปที่แท้งน้ำหลังบ้าน
ใช้มีดและเหล็กขูดชาร์ปกระหน่ำแทงอีกยี่สิบกว่าแผลหลบหนีไป
ก็ทิ้งศพของแฟนสาวเอาไว้ที่แท้งน้ำตรงนั้น
ระหว่างที่คุมตัวในแสบขึ้นรถนะคะ
นักข่าวก็พยายามจะถามถึงสาเหตุที่ก่อเหตุ
เจ้าตัวอ้างว่าหึงหวง
เดี๋ยวลองดูนะคะ อยากขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับ บอกบอกได้พี่พูดได้นะบอกว่าขออยากขอโทษได้ รถที่ฟาร์มพี่ไอ้มันเกิดเหตุอย่างนี้เพราะอะไรอะพี่
ดไปไหนวะ ระวังระวังใหญ่ระวังใหญ่เขา มีเรื่องอย่างห่วงห่วง มีใครมีมีคนอื่นก็นี่ไง กว่าจะได้ครับ
ก็อ้างว่าสาเหตุที่ลงมือฆ่าแฟนสาวคือเรื่องของความหึงหวง

ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะเรียกว่านายสมานก็แล้วกัน
นายสมานบอกว่าลูกชายติดยาเสพติดเพิ่งออกจากคุก
พฤษภาคมนี้เองค่ะคดีเสพยาเสพติดค่ะ
แล้วก็มาคบกับแฟนสาวคนนี้ได้สองเดือน
ไม่รู้ว่าทั้งคู่เขามีปัญหาอะไรกันปกติก็เห็นเขารักกันดี
อยู่ด้วยกันตลอดไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด
ทุ่มเมื่อวานลูกชายโทรมาบอกว่าเสียใจมาก

พ่อก็เลยกล่อมให้ลูกชายมอบตัว
ก็นัดให้ไปเจอที่หน้าวิทยาลัยแห่งหนึ่งในอำเภอแม่เมาะ
แล้วก็พาไปมอบตัวกับตำรวจค่ะ
ครับ เห็นมันก็ฮักกันจะดีนะครับ ครับเนี่ยกอดกันเออไปไหนก็
ไปด้วยกันอะ อืมคือก่อนก่อนเกิดเรื่องเนี่ยเขาเขาก็รักกันดีใช่ไหม ดีครับมีรถเครื่อง
คือหลังหลังด้วยกันนะ รู้จักกันเหมือนยังครับ เออสักสักสองเดือนได้เหรอครับ

ส่วนป้าของผู้ก่อเหตุก็บอกว่า
หลังจากที่หลานออกจากคุกมาไม่กี่วันก็พาแฟนสาวมาอยู่ด้วย

เมื่อวานพ่อของผู้ก่อเหตุโทรมาหา
ก็เลยรู้ว่าฆ่าแฟนสาวที่กระท่อมหลังหนึ่ง

สุดท้ายเนี่ยในแสบผู้ก่อเหตุคนนี้เข้ามาที่บ้านตาขวางมาเลยนะคะ
พูดไม่รู้เรื่องเหมือนหลอนยา

เขาอ้างว่าแฟนสาวจะให้ฆ่าล้างโคตร
ตอนแรกบอกเมื่อกี้บอกอะไรนะหึงหวง
นี่ป้าบอกว่าเขาอ้างว่าจะฆ่าล้างโคตรอะไรก็ไม่รู้
นี่นะคะ ส่วนในเมฆเจ้าของรถจักรยานยนต์ที่ในแสบขโมยขี่หนีไป
เขาเล่าว่าเมื่อวานนี้เขาก็กำลังปรับปรุงร้านอยู่

ผู้ก่อเหตุวิ่งเข้ามาคือเลือดเต็มตัวเลย
บอกว่าขอยืมรถจักรยานยนต์หน่อยได้ไหม

ยังไม่ทันตอบเลยว่าให้ยืมหรือเปล่า
คันนี้ค่ะในแสบขี่หนีไปเลย

ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรมาแต่รู้แต่แค่ว่าเลือดเต็มตัวมาเลยนะคะ
ศพของผู้เสียชีวิตญาติก็นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดเมาะหลวงบรรยากาศโศกเศร้าค่ะคุณผู้ชม
พี่ชายของผู้เสียชีวิตบอกว่าครอบครัวมีกันสี่พี่น้อง
ผู้เสียชีวิตคือน้องคนสุดท้องนะคะแม่เสียชีวิตไปแล้วพ่อแยกทางไปอยู่กรุงเทพ
ปกติน้องสาวก็เป็นคนไม่มีพิษมีภัยอะไรกับใคร รู้ว่าน้องสาวคบหากับในแสบ ครับ
รู้จักกันทางเฟซบุ๊กแต่ก็ไม่เคยถามว่าในแสบเป็นใครมาจากไหนก็เห็นว่าเขารักกันดี
วันเกิดเหตุยังโพสต์บอกรักกันอยู่เลยคุณผู้ชม ไม่คิดว่าน้องสาวจะถูกฆ่าตายอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้ค่ะ

ไม่ได้มีท่าทีจะทะเลาะกันจนถึงขั้นเกิดเหตุสะเทือนขวัญขนาดนี้
เมื่อวานตอน เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีผู้เสียชีวิตเปลี่ยนรูปโปรไฟล์แล้วก็โพสต์
สักกรินก็คือคนก่อเหตุนะคะก็คือแฟนหนุ่มของเขาอะ
ทั้งใจแล้วก็เป็นอีโมจิรูปหัวใจ
นาฬิกาสิบสี่นาทีนะคะผู้เสียชีวิตเขาโพสต์ว่าไม่อยากเสียคุณไป
ไม่ว่าเหตุผลอะไรก็ตามแฮชแท็กป๊าแสบคนเดียว
ตีสองครึ่งผู้เสียชีวิตโพสต์ว่าเห็นผัวไม่สบายใจหลายๆเรื่อง
จำคำไว้แตงคนนี้แหละจะคอยดูแลพี่ จะคอยอยู่เคียงข้างในยามที่พี่ทุกข์
ก็มีแตงแหละที่เป็นกำลังใจให้พี่เสมอ
นึกถึงวันแรกที่เรารักกันได้ไหม จากวันแรกรักยังไง
จนปัจจุบันตอนนี้ก็ยังรักเสมอนะจะไม่มีทางหนีไปจากพี่ได้
หนูรักพี่มากนะรู้ไหม บอกรักขนาดเนี้ยค่ะ ครับ
ย้อนไป สิบห้า พฤษภาคม ผู้เสียชีวิตแชร์โพสต์
รักคุณที่สุดแล้วนะตอนนี้แล้วก็แท็กแฟนหนุ่มก็คือตัวผู้ก่อเหตุ
ทุกอย่างที่โพสต์เนี่ยคือแสดงออกถึงความรักหมดเลยนะ
แสดงออกถึงความรักไปยังแฟนนุ่มตลอดเลยอะค่ะ
โพสต์มากที่โพสต์ในลักษณะที่ว่ารักมาก
สัญญาจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไปจะตั้งใจทำงานเก็บเงินสร้างอนาคต
เนี่ยตัวฝ่ายหญิงเขาโพสต์แบบรักมากอะค่ะ
เมื่อวานตอนเจ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีในแสบแชร์โพสต์ของผู้เสียชีวิต
ที่โพสต์ว่าไม่อยากเสียคุณไปไม่ว่าเหตุผลอะไรก็ตาม
ใต้โพสต์ก็มีเพื่อนของผู้เสียชีวิตมาโพสต์ด่าในแสบกันเยอะมาก
หลังจากมันเกิดเหตุนะนะ โพสต์ด่ากันเพียบเลย อ่า
ตีสองสิบเก้านาทีในแสบผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ โพสต์ว่าเมื่อเมียยังไม่นอน ครับ
ผัวก็นอนไม่หลับนี่ อยู่กับแตงเมียที่รักแบบนี้
สิบห้ามิถุนายน เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีในแสบแท็กแฟนสาว
สิบมิถุนายนขึ้นสถานะ มั่นกันนะคะเหมือนกับ มั่นกันกับแฟนสาว อืม
รักกันขนาดนี้แล้วทำไมอะคะทำไมจุดจบมันกลายเป็นว่า
เอามีดและเหล็กขูดชาร์ปกระหน่ำแทงยี่สิบกว่าแผลจนแฟนสาวตายอยู่ข้างแท้งน้ำ
ตำรวจสพแม่เมาะบอกว่าเดี๋ยวสอบปากคำในแสบอย่างละเอียดเพิ่มเติม
เพราะว่าตอนที่ไปมอบตัวใช่ไหมที่ให้ดูภาพไปเมื่อสักครู่ยังหลอนอยู่เลย
ยังพูดจาไม่รู้เรื่องเดินเซไปเซมาอยู่เลย
เบื้องต้นแน่ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานั่นแหละ
ยังเซไปเซมาพูดวกไปวนมาค่ะ
เดี๋ยวรอสอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
โอ้โหนี่จะเป็นเพราะหลอนยาเสพติดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ